พาไปดูพาไปดูพิธีกรรมกันบ้าง
ชาวไทยเชื้อสายเขมรที่จังหวัดสุรินทร์
ชื่อว่าพิธีเจรียงบูชา

ที่บริเวณศาลตาเจ๊สระตะครึ

ดูชาวบ้านเข้ามารวมตัวกันคึกคืนสนุกสนานมีปรบไม้ปรบมือร้องรำทำเพลง
เขาบอกว่ามาทำพิธีเส้นไหว้สารปู่ย่าตายายประจำหมู่บ้าน
ภาษาเขมรเขาเรียกพิธีเจรียงบูชาถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ
เป็นประเพณีที่สืบทอดต่อกันมายาวนานตั้งแต่สมัยบรรพบรุษนู่นเลย
และจะนิยมทำในช่วงเทศกาลสงกรานตามความเชื่อของชุมชนนั่นเองนะคะ
แต่เหตุผลที่เพิ่งจัดช่วงนี้มันพ้นสงกรานมาแล้วไง
เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเพิ่งจะได้เลิกวันที่พร้อมเพลียงกันนั่นเอง
เป็นวันที่เรียกว่าทุกคนไม่ติดภารกิจอะไรจึงมาทำพิธีร่วมกันได้

นั่นนั่นแหละค่ะมาถึงแล้วทำอะไรบ้างคะจะนำเครื่องเส้นไหว้มานะคะ
ก็มีพวกขันห้าอาหารขาวหวานผลไม้ขนมน้ำหวานน้ำดื่มแอลกอฮอลหมากภูและบุรี
เมื่อจัดเตรียมมาแล้วก็จะเชิญพ่อพรามแม่พรามในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ
มาเป็นผู้นำประกอบพิธีแล้วก็เชิญปู่ตามาทรงค่ะ
แล้วก็มารับเส้นไหว้ จากนั้นก็ต้องดูค่ะว่าพ่อพรามแม่พรามเนี่ยเขาทำท่าทำทางยังไง
แต่พอเสร็จสิ้นพิธีเรียบร้อยแล้วของไหว้ต่างที่นำมาถวายปู่ตาตายายเนี่ยนะ
ก็จะเอากลับบ้านไปชาวบ้านเขาบอกว่าพิธีนี้สำคัญมากนะ
เป็นการแสดงถึงความรักความกระตันยูความผูกพันของชาวบ้านที่มีต่อบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
นั่นคือเหตุผลสำคัญอีกเหตุผลหนึ่งคือเป็นการส่งเสริมความสามัคคีในชุมชน
จะได้อยู่กันอย่างเข้มแข็งมั่งคั่งยั่งยืนและมีความสุข
ชาวบ้านเขาบอกอย่างนี้ไม่ใช่แค่มาทำพิธีเฉยยังมีการร่วมกันละเล่นจะเรียงตรวจ
จะเรียงตรด ภาษาเขมรก็จะมีรอเรือเยอะเออเรียกเป็นแบบภาษาไทยบ้านเราเรียกว่ารำตรด
เป็นการลั่นเล่นพื้นเมืองของชาวไทยเชื้อสายเขมรหรือว่าในเขตอีสานใต้นะคะ
ก็จะร้องรำกันอย่างสนุกสนานรำกันเป็นคู่เป็นหมู่คณะแบบนี้
พูดเลยว่าเป็นประเพณีที่หาดูยากต่อให้เขามีจัดกันทุกปีบ่อย
แต่เราคนต่างถิ่นเนี่ยก็ไม่เคยเห็นถูกไหมคะก็ต้องขอบคุณคลิปนี้ด้วยนะคะ
ที่นำมาเผยแพร่รวมถึงขอบคุณนักข่าวของเราที่ไปเก็บบรรยากาศมาด้วยนะคะ